ถึงเวลาโปรโมชั่นดีกับร้านอร่อยใจดีแล้ว
วันนี้ความอร่อยติดโปรกับร้านนี้
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อหอมที่ปราจีนบุรี
ใครเป็นสายเนื้ออุ้ยตายแล้วคุณขาไปเถอะค่ะ
บุกไปที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อหอมนะคะ
ซอยร้านสยามชัยไฟฟ้านะคะตรงข้ามนิคมอุตสาหกรรมตำบลท่าตูมอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรี
ร้านขายก๋วยเตี๋ยวเนื้อมีหมูด้วยนะมีเนื้อวัวกับเนื้อหมู
ซึ่งทั้งเนื้อหมูและวัวของที่ร้านเขาจะใช้เนื้ออย่างดี
วัวเนี่ยนุ่มหอมส่วนหมูคัดสรรอย่างดีตุ๋นนุ่มหมักเข้าถึงเครื่อง
ดูดิ น่ากิน น้ำลายไหลอะ ที่เด็ดของก๋วยเตี๋ยวก็คือน้ำซุปเนี่ยเป็นสูตรของทางร้านค่ะ
เขาคิดเองปรุงเองมีเครื่องสมุนไพรเครื่องยาจีนและใช้เวลาต้มกว่าสองชั่วโมง
นี่ถึงจะได้รสชาติกลมแบบนี้นะคะ
เจ้าของร้านก็คือคุณอาทิศักดิ์กังสวรกังสวรนะคะเจ้าของร้านเขาบอกว่า
วัตถุดิบทุกอย่างของร้านเนี่ยนะคะคัดสรรคุณภาพอย่างดีอร่อยถึงใจ
ราคาจับต้องได้ชามละ ห้าสิบบาท โอ้ยเออห้าสิบบาทนะพิเศษหกสิบบาทเลย ละ เฮ้ยคุ้ม
คุ้มนะและไม่พอเท่านั้นมีเมนูอื่นนอกจากก๋วยเตี๋ยวอย่างเช่น
ลวกจิ้มหมูลวกจิ้มเนื้อลวกจิ้มน่องกรอบลวกลวกจิ้ม
เฮ้ยน่องกรอบ หลายคนชอบเหมือนน่องลายอะใช่ไหม
ใช่มันจะมีแบบเนื้อเนื้อที่แบบมีมันแทรกไอ้ตรงนั้นไอ้เอ็นแทรกนี่แหละ
มันกรอบกรอบกรุบนั่นแหละน่องกรอบแบบสดมากลวกจิ้มเลย
แล้วมีเนื้อแดดเดียวด้วยนะมีหลากหลายเมนูคุณดูลูกชิ้นก็มี
ลูกชิ้นย่างเขาทำเองเลยไม่ผสมแป้งนะคะ
และยังไม่หมด มีเบอร์เกอร์ อะไรอีก

เดี๋ยวนะคุณขายก๋วยเตี๋ยว

ทำได้แบบผสมผสานมาก

นี่คือเบอร์เกอร์หมูกับเบอร์เกอร์เนื้อสั่งได้หมดเลย

สามารถเดินทางมาได้ที่ร้านบอกพี่กัดอีกทีนึง
ร้านอยู่หน้านิคมอุตสาหกรรมสามศูนย์
ก่อนถึงแยกพระพรมเล็กน้อย
เข้าในซอยตึกสยามชัยไฟฟ้า

และที่บอกพิกัดชัดเจนขนาดนี้เพราะ

เขาเปิดโปรลับลดราคาให้ชาวตลอดข่าวไปฟังเลย วันนี้ทางร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อหอม
เอาล่ะ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ถ้าเกิดคุณไปที่ร้านแล้วบอกว่ามาจากรายการตลอด
เท่านั้นนะจ๊ะ ใจยังไม่มีโอกาสได้

ถ้าใครอยู่ปลาจีนรีบไปเลยจ้า